พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ

วาไรตี้ในค่ำคืนนี้คุณจะมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้

ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้

งานปฏิมากรรมนะฮะจากเหล็ก

ให้ดูอ่อนช้อยราวกับมีชีวิต
อย่างที่เราเห็นกันอยู่คุณดูนะฮะเป็นพระพิคเนต
เอ่ยเป็นหนุมานเอ่ย

เป็นพระพิคเนธเนี่ยจนเป็นคนไทยคนแรก

ซึ่งการสร้างปฏิมากรรมหุ่นเหล็กนะครับ
จนได้โกอินเตอร์ของเขาเนี่ยนะครับก็มีเรื่องมูเตลูไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีองค์พระพิคเนธนะครับคอยชี้ทางให้
นอกจากนั้นนะครับระหว่างที่สร้างชิ้นงานเขาจะต้องเปิดบทสวดมนต์นะครับ
หรือว่าบทธรรมะตลอดนะครับจนกว่างานของเขาเนี่ยจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
เอาละครับวันนี้นะครับเราจะเชิญเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณบันเจิดเหล็กคงครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับสวัสดีครับเชิญครับ
นี่คือผลงานของคุณทั้งหมดเลยนะฮะ
เป็นคนไทยคนแรกนะครับที่ได้ไปโชว์ผลงานเดี่ยวที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับ
จะไปโชว์ผลงานที่นั่นนี่ยากแค่ไหนฮะ
ยากมากครับต้องส่งผลงานไปให้เขาตรวจสอบครับ ครับ

นำไปโชว์ทั้งหมดกี่ชิ้นงานฮะ

ขอโทษนะไปโชว์ที่ไหนฮะที่นิวยอร์ก

ก็ได้รับความตอบรับได้ดีมาก
อย่างน้อยทำให้เขาเห็นว่างานไทยแบบงานเหล็กอะ
เป็นสไตล์งานไทยแล้วได้ไปอยู่ในแกลลี่ระดับโลก
แต่เห็นบอกว่าตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างชิ้นงานเนี่ย

ใช่ตั้งแต่ทำงานชิ้นแรกเลยฮะ
บอกว่ายังไงต้อง ออกไปข้างนอกให้คนใส่สูตรผูกไทย ได้ชมงาน
ซึ่งถ้าสมมุติต่างประเทศจริงแล้วเขาจะตื่นเต้นกับงานเหล็กพวกนี้พอสมควร
แต่ความฝันของพี่เนี่ยอยากจะถามว่าเพราะอะไร
ถึงอยากจะเอาผลงานของเราเนี่ยไปให้คนต่างชาติได้ดู
จริงมันมีความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วหนึ่งอย่างแล้ว
มันมีจากความที่มีคนดูถูกว่ามันไปไม่ได้ประมาณว่างานไทย
งานสไตล์เนี้ยไปไม่ได้ให้เราทำงาน modern ถึงจะไป
เดิร์นเลยถ้าเป็นงานเหล็กงานอะไรพวกนี้ควรจะเป็นโมเดิร์นไปเลย
ใช่เหมือนทั่วไปที่เขามีอะฮะแต่เรามองกลับกันว่าถ้าเราไปอยู่กับเขาไปทำเหมือนเขา
ซึ่งไม่มีใครทำในโลกนี้เราก็พูดไปแบบนี้
หนึ่งเดียวเท่านั้น ใช่ ใช่ นี่ นะฮะที่เห็นอยู่วันนี้เนี่ยนะฮะมีทั้งผลงานใหม่นะครับ
งานชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เปิดทางเลย

ก็คือตัดสินใจเลยว่าเราจะต้องไปต่างประเทศ

เหมือนแบบเป็นงานการเปิดทาง
ชิ้นนี้คือพระพิคเนตออกรบนะฮะ

เขามีความสุขกับการรบ

ดูนะฮะแต่ละอย่างเนี่ยคือเป็นแขนทั้งหมดเลย

เป็นส่วนหนึ่งของวัสดุรถยนต์นะครับ ครับ อ๋อเหรอ

องค์นี้ก็เป็นพระพิคเนตอีก

องค์นี้ที่ว่าจะให้ผมใช่ไหมฮะ
วันนี้ของคุณตอสปิติ ภิรมย์ภักดี

แบบทั้งหมดไปเอามาจากไหนฮะเนี่ย
อันนี้ผมคิดแล้ว apply เองนะฮะอันนี้ตอนนี้ ครับ

เป็นปางที่นั่งแบบ เสวยสุข อ๋อ ปางเสวยสุข

จะเป็นหัวครู เป็นพระพิฆเนศแต่เหมือนกับ เศียรพระพิฆเนศ หัวพระพิฆเนศ เศียรพระพิฆเนศ
ตอนแรกคิดว่าจะทำงานเป็นเสียน

คือเหมือนกับแบบต้องตั้งบูชาอย่างเดียว
ไม่มี feel อะไรที่มันออก action

เป็นเสียงเดียวที่ทำเลย แต่ ครับ แต่นี่สิเด็ดมากเลย

เป็นชิ้นเป็นอันหรือเป็นตน
ทศกัณฐ์ท่าสู้รบทำคู่กัน

อันนี้ได้ความทึ่งของเขาเลย

องค์พระพิคเนตอย่างองค์สิบหกกร ใช้เวลาทำนานแค่ไหน
อันนี้ผมทำจริงทำสองสัปดาห์ อ๋อสอง

อันนี้
ความสามารถส่วนตัวผมทำพร้อมกันสององค์เนี่ย ยี่สิบ

ทำคนเดียวคือแบบมีเรื่องราวอะไรเยอะเหมือนกันอันนี้

นี่เป็นงานเหมือนที่ผมตั้งใจว่าผมอยากจะทำงานบุคคลสำคัญของโลก

อันนี้คือเป็นพระเวียดนามฮะพระทิกกว่างดึกที่
พระรูปนี้นั่งสมาธิแล้วก็เผาตัวเองเสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเขาเอาศพไปปรง
พอไปปรงปั๊บเหลือแค่หัวใจนอกนั้นไหม้หมด
คุณก็เลยทำเป็นเหมือนแบบหัวใจเป็นดอกบัว
ใช่คือหมายถึงว่า หัวใจอมตะที่ไม่มอดไหม้
อันนี้ผมก็ไหว้แล้วก็ขอเหมือนกันว่า
ให้ผมคิดออกว่าผมจะทำหัวใจก็เป็นยังไง
แสดงว่าก่อนที่คุณจะคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็จะต้องมีเรื่องปฏิหารเกิดขึ้นทุกองค์แหละ

อย่างองค์นี้ขอโทษนะฮะเอาไปโชว์หรือยัง
ยังไม่ได้โชว์ที่ไหนอันนี้จะไปประมูลที่เวียดนามติดต่อเอาไว้แล้ว

น่าจะจบที่ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
อืมก็จริงๆมันก็หลักหลักล้านขึ้นแหละ

เพราะว่างานนี้มันคือทุกอย่างของงานผมเนี่ย
พอมันขึ้นแกลลี่ปุ๊บเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยมันหมื่นเหรียญทั้งนั้นเลย
แล้วก็จนถึงถึงสองแสนเหรียญก็มีหกล้านกว่า

ครับ ครับอันนี้เป็นปู่ฤาษีนารอด อันนี้อันนี้อันนี้

ผมว่าน่าสนใจตรงที่ว่าลายเสือของ ชุดชุดของฤาษี
แล้วก็ผมอยากจะสื่อให้เห็นอารมณ์ของความแก่หรืออะไรเงี้ย

เอกลักษณ์ของงานของคุณบรรเจิดนี่คืออะไรฮะ

ผมชอบให้ดูเหล็กมีชีวิต

ทำให้มันตรงข้ามเพื่อที่ให้มันมีเสน่ห์
ซึ่งคุณบันเจิดเมื่อก่อนอาชีพจริงของคุณคือ

แต่ชีวิตต้องมาอยู่กับเรื่องความเชื่อ
จนได้เป็นคนที่มีโอกาสโชว์ผลงานระดับโลก
ผลงานชิ้นไหนของคุณที่ทำแล้วรู้สึกยากที่สุด ที่สุด
ผมมั่นใจว่าจริงแล้วเราไหว้ครู
เราทำชิ้นครูคือผมทำพระพิฆเนศก่อน
ถามว่าอันไหนยากผมว่ามันไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่เราจะทำ
มันเหมือนขี้โม้นะแต่ว่าที่ผมทำผมก็ทำสำเร็จอย่างอย่าง

ทำช้าที่สุดก็คือสองสัปดาห์ก็มีงานสิบหกกรครับ

ที่ต้องถามว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่าเหล็กคง
นามสกุลผม ตั้งแต่เกิด
ปู่ทวดชื่อเหล็กย่าชื่อคง

ก็เหมือนผมเหมือนโดนล็อกสเปคมาตั้งแต่แรกนะ
แม้กระทั่งชื่อบันเจิดนี่คือพ่อพ่อตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก

แต่เส้นทางการเป็นศิลปินของคุณบันเจิดเนี่ย

สักพักก็ได้ยินเสียงกอกที่หู

คุณก็เลยเริ่มสร้างหุ่นพระพิคเนต